ต่อที่เรื่องของโจรปล้นกันกลางกรุง
กลางวันแบบนี้สุขุมวิทย์เลยคุณผู้ชม
สาวหล่อเขานั่งโทรศัพท์อยู่แถวบ้านเขา
มีผู้ชายซ้อนสามกันมาเตะที่บ้องหูปุ๊บ
แล้วเอามือถือเข้าไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้

ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางกรุงนะครับคุณผู้ชม
ดูนะฮะเตะโครมอย่างนี้แล้วก็เอามือถือไป
ผู้ชายสามคนนะฮะทำกับผู้หญิงถึงแม้เขาเป็นสาวหล่อก็ตาม
แต่ว่ามันไม่ควรทำแบบนี้นะครับ
นะฮะนี่คือผู้เสียหายซึ่งเป็นสาวหล่อขออนุญาตก็เป็นธอม
แหละนะกำลังนั่งคุยโทรศัพท์มือถืออยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนนะ
ที่บริเวณบ้านใกล้บ้านเนี่ยฮะ
จังหวะนั้นแหละครับคนร้ายขี่กันมาสามคนซ้อนสามผู้ชายไม่พูดพร่ำทำเพลง
ลงจากรถเตะเข้าที่ใบหูสาวหล่อแล้วก็ฉกมือถือไป
สองเครื่องเลยนะครับจากนั้นขี่รถไปแต่ไม่ถึงสิบเมตรปรากฏว่า

ผู้เสียหายเหมือนจะวิ่งไปเอามือถือคืนแต่ว่ากล้ากลัวกลัวเข้ามากันสามคน
จะมีปืนมีมีดไหมหรือยังไงเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายหรือเปล่า
จังหวะนั้นคนร้ายก็พยุงตัวขึ้นมาแล้วก็ขี่รถหนีไปได้ทันนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสุขุมวิทยี่สิบสองกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าไปเกิดขึ้นช่วงสักประมาณตีสามคุณผู้ชมของวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายก็คือทางด้านของนางสาวสงกรานต้นตระกูลทรัพย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารญี่ปุ่น
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอทองหล่อเพราะว่าซอยนี้อยู่ในทองหล่อนะฮะ
ประจำตัวเองอยู่มาสิบปีแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ด้วยไงครับ
พอมันช่วงจังหวะที่มันเตะแล้วมือถือมันล่วง เสร็จใช่ไหมครับ
คนที่อยู่บนรถอะครับอีกคนนึงที่เป็นคนกลางเพราะว่ามาสามคนไงครับ
เขาก็หยิบมือถือคนละเครื่องเลยหยิบแล้วก็ขึ้นรีบขึ้นรถ
ขึ้นรถเสร็จใช่ไหมครับด้วยความที่เขารีบนะมั้งครับ
ไปไม่ถึงสิบเมตรนะครับจังหวะรถเขาก็เหมือนล้มอีกทีนึง
ผมก็วิ่งไม่รู้เป็นเพราะตกใจหรือเปล่าก็วิ่งตามไป
แต่ว่ามันก็ตั้งรถได้แล้วก็มันก็ไปต่อแล้วล่ะครับ ต่อมาเนี่ย
นะคะตำรวจก็ไปติดตามตัวคนร้ายทั้งสามคนได้แล้วค่ะ
ก็มีนายนันทวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี นายอนุวัฒน์อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายวัชรเกียรติอายุสิบเก้าปี
มีของกลางก็คือรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็มีดปอกผลไม้ที่ใช้ในการก่อเหตุ

บอกว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จก็เอามือถือเครื่องหนึ่ง
ไปขายทางเฟซบุ๊กได้ตังค์มาหมื่นนึง
แล้วก็เอามาแบ่งกันส่วนมือถืออีกเครื่องเนี่ย
เอาเก็บไว้ใช้ในกลุ่มอ้างด้วยบอกว่า
ที่ทำไปแบบนี้พวกผมมีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วก็เพิ่งก่อเหตุครั้งแรกตอนนี้พวกผมสำนึกผิดแล้วครับ
อยากขอโทษผู้เสียหายครับที่ผมทำแบบนี้